จะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวภาพความประทับใจจากพี่ตายสายทานนะคะ
คือนอกจากพี่ตายสายทานจะโพสต์ภาพลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เป็นภาพที่ตัวเองเนี่ยก้มกราบเท้าคุณแม่แล้วเนี่ยนะคะ
ก็คือคุณแม่แท้พร้อมกับเขียนลงในเฟซบุ๊คว่า
ขอให้คุณแม่แข็งแรงอยู่เป็นร่มโพร่มใสของลูกไปนาน
นี่คือภาพของคุณแม่แท้ของพี่ตาย
แล้วในช่วงเย็นคุณผู้ชมเราก็ยังได้เห็นภาพ
ที่พี่ตายเนี่ยพาคุณแม่ศรีดาพัวพิมล
ไปทานข้าวที่ร้านอาหารแถวอ่อนนุษย์ค่ะ

ด้วยการเอาพวงมาลัยมากราบคุณแม่ศรีดา
ไปดูคลิปนี้ที่พี่ตายโพสต์ลงในเฟซบุ๊คกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพที่น่ารักและน่าประทับใจมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะคือพี่ตายบอกว่าคนที่อยู่บนฟ้าเขายิ้มแล้ว
เพราะรับปากเขาไว้ก็ต้องมีสัจจะ
หนูเป็นตัวแทนออฟไหว้แม่
แม่ก็ต้องดูแลตัวเองดีนะคะ

พี่ตายสายทานเป็นแฟนเก่าของพี่อ๊อฟอภิชาติ

ถึงแม้ว่าพี่อ๊อฟเนี่ยจะจากไปนานหลายปีแล้วนะ
แต่พี่ตายสายทานเองเนี่ยต้องบอกว่าดูแลคุณแม่ศรีดา

คือเหมือนพี่ตายเนี่ยเป็นลูกแท้ของคุณแม่ศรีดาเลยนะคะ
มีความรักความผูกพันกันมาตลอด
อย่างที่พี่ตายบอกแหละคนบนฟ้าเขายิ้มแล้วค่ะ
นะคะก็เป็นกำลังใจทุกครอบครัวนะคะ